อะเรื่องนี้หาคำตอบมาให้คุณผู้ชมค่ะกรณีที่จังหวัดมุกดาหารชาวบ้าน
เขาโพสต์คลิปเป็นภาพของวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า
ที่เขาเห็นตอนกลางวันแล้วก็มันมีแสงด้วยอืม
ก็สันนิษฐานกันไปมากมายนะคะว่าอุกบาทหรือเปล่า
หรือดาวตกหรือว่าดาวเทียมไปดูภาพนี้พร้อมกันค่ะ
ขณะนี้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในโลก
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ขอให้ทุกคนแหงนมองดูทางเทิงทางเทิงจักหน่อย เออ
ขาวมาบอยู่ นี่ ถ้าพี่จะพากแบบนี้
เชียนรายงานจากจังหวัดมุกดาหารนะคะนี่
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นที่ฮือฮานะคะ
พอแงนมองท้องฟ้าอย่างที่คุณวิเชียนบอก
แล้วเห็นสิ่งนี้ค่ะมันคืออะไร
แล้วมันเห็นตอนกลางวันมันเป็นสีขาวแบบนี้
เป็นจุดแบบนี้ค่ะมันคืออะไรนะคะ
คลิปนี้เนี่ยโพสต์ลงเฟซบุ๊คเมื่อวานนี้นะคะ
ที่บอกว่าเจอวัตถุปริศนาเปล่งแสงคล้ายกับดาวบนท้องฟ้า
แต่เป็นเห็นตอนกลางวันนะคะ แล้วมันคืออะไรนะคะ อ้าว
คุณวิเชียนสิริโรจนทรัพย์ถ่ายเอาไว้ตอนสี่โมงเย็น
ตอนที่กำลังเดินเล่นกับลูกสาวค่ะเห็นอยู่ทางทิศเหนือ

เพราะว่าคนละฝั่งก็น่าจะไม่ใช่
ก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญไขข้อข้องใจเรื่องนี้หน่อยค่ะ จะเห็นคล้ายๆกับเป็นแสงเป็นจุดอยู่บนท้องฟ้า
ดูว่าเอ๊ะมันใช่พระจันทร์ไหมมันก็ไม่ใช่เพราะมันขึ้นคนละฝั่งกับพระจันทร์ ครับ แต่ว่าเป็นดาวก็ไม่ใช่เพราะตอนนั้นประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นสี่โมงกว่าๆ มันก็ยังไม่มืด ก็แล้วก็ดวงมันจะใหญ่กว่าดาว ถ้าเป็นดาวมันจะเล็กกว่านี้ อ๋อขึ้นคนละฝั่ง ครับ ครับ ครับ
ก็ดูอยู่สักประมาณสิบนาที ครับ มันก็ยังอยู่
ครับครับ หลังจากนั้นผมก็เดินเล่นกับลูกไปอีกสักพักหนึ่ง
ผ่านไปสัก

ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปหาคำตอบ
มาให้ทุกท่านที่สงสัยว่าคืออะไรไปคุยกับอาจารย์แจ๊คค่ะ
จารย์สุภเริกคฤหานนท์หัวหน้างานบริการวิชาการดาราศาสตร์
ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์

ดาวตกกับอุกบาทดาวเทียมไม่ใช่แน่นอน
เพราะอะไรเพราะดาวตกอุกบาทเคลื่อนที่เร็ว
พอเสียดสีกับชั้นบรรยากาศมันจะมีไฟลุกไหม้

งมันไม่ใช่เหมือนกับการลุกไหม้แล้วแถมยังเคลื่อนที่ช้าด้วย
ดาวเทียมล่ะ ดาวเทียมก็ไม่ใช่เหมือนกันค่ะ

เวลาเราเห็นดาวเทียมเราจะเห็นจากการสะท้อนแสงแผงโซลาเซล
แสงอาทิตย์สะท้อนกลับมามันก็จะเห็นเป็นบางมุมอะค่ะ
มันจะไม่เห็นทั้งตลอดแบบนี้นะคะจะสว่างในระดับหนึ่งเท่านั้น
แล้วดาวเทียมอยู่สูงก็จะไม่สามารถเห็นได้

เพราะฉะนั้นมันคืออะไรไปฟังอาจารย์อธิบายค่ะ

ว่าลักษณะของวัตถุที่เป็นประเภทดาวตก
จะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับด้วยความเร็วค่อนข้างสูง
นะครับแล้วก็ในขณะที่วัตถุพวกนี้
เวลาเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก
ที่ระยะความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ก็จะเกิดการเสียดสีในชั้นบรรยากาศ
ก็จะเห็นเป็นการลุกไหม้เป็นแสงวาบขึ้นมา

ก็เหมือนกับวัตถุที่มันลอยได้นะครับ
อาจจะเป็นอย่างที่บอกนะครับว่าไม่เป็นโคมลอย
ก็อาจจะเป็นลูกโป่งที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ
ก็ขยับไปขยับมาช้านะครับ
ก็เป็นวัตถุที่เกิดจากวรโรคนี่แหละครับ
อา อาจจะบอกว่าเป็นวัตถุที่เกิดจากบนโลกนี่แหละ

อย่างเช่นโคมลอยลูกโป่งหรือถุงพลาสติก

คุณนัทพงศ์แล้วเราก็จะเห็นจากพื้นโลกมองขึ้นไป
มันก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวเป็นความสว่างตามทิศของแสง
เนี่ยค่ะเนี่ยวัตถุบนโลกลอยขึ้นไปแล้วสะท้อนกับแสงอาทิตย์ค่ะ
มีความสว่างตามทิศของแสง
แล้วก็ไม่ได้เสียดสีลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศ

เป็นเรื่องปกติที่จะสังเกตเห็นได้
จริงแล้วมันก็คืออาจจะเป็นถุงพลาสติกลอยขึ้นไป

หรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันลอยขึ้นไป
นี่ก็หาคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะคะ